เริ่มเลยดีกว่าข่าวนี้เนี่ยถูกจับตามมากจริงๆสำหรับเรื่องราวสถานะหัวใจของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาหลังจากที่ปิดจ็อบหัวใจกับอดีตคนรักแอมพิธานไปเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนนะคะเป็นถึงตัวแม่ในวงการบันเทิงก็ต้องถูกจับตาถึงเรื่องความรักอยู่แล้วนะคะ
หลังจากที่เลิกรากันไปกับหนุ่มแอมพิธานหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือเปล่า
สายมโนโซเชียลจ๋าปิดจ๊อปไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าสาวอ้ำเขาออกมาเคลียร์ให้ได้ฟังกันชัดๆแล้ว
โสดหรือไม่ไปฟังกันเลยค่ะ
เรื่องหัวใจของซุปตาคนสวยอ้ำพัชราภายังคงถูกจับตาอย่างต่อเนื่อง แม้จะปิดฉากรักกับอดีตหวานใจไฮโซหนุ่มแอมพิธานไปแล้ว
แต่หลายคนยังลุ้นอยู่ว่าไฮโซหนุ่มเพชรพันล้านฟลุกวรวุฒิที่มีภาพหลุดด้วยกัน จะเป็นหนุ่มใหม่ที่มาดามหัวใจซุปตาสาวหรือไม่
โดยอ้ำพัชราภาก็เคลียร์เรื่องนี้อย่างอารมณ์ดีว่า ตอนนี้หัวใจโสดสนิทไม่มีใครเป็นพิเศษ และยังไม่ค้นคว้าตามหาความรัก
เพราะการเป็นโสดก็ดีไม่ได้คาดหวังจะต้องมีหรือไม่มีแฟน เพราะทุกวันนี้ก็สนุกกับการทำงาน
ส่วนเรื่องเหงาหรือไม่ซุปตาสาวตัวแม่เผยแบบสุดชิลว่าเลยจุดนั้นมานานแล้ว
มีผู้ชายเข้าไปปีนบ้างไหมคะ
ไม่มีใครเป็นพิเศษเลยจริงๆค่ะโสดก็ดีค่ะก็เรื่อยๆค่ะคืออะไรจะใช่ก็ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่มีคุยกับใครเป็นพิเศษเลยจริงๆนะคะไม่ได้ปิดค่ะแล้วก็ไม่
ได้เปิดค่ะ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็งานเยอะเนาะ มีผู้ชายเข้ามาจีบบ้างไหมคะ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะตอนนี้